อีกหนึ่งเรื่องเศร้านะคะเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเห็นข่าวนี้จากเมื่อวานแล้วล่ะ
เพราะว่ามีครอบครัวหนึ่งเหมือนกันค่ะตั้งใจจากที่ทำงานมาเหนื่อยทั้งปีเนาะ
พาลูกพาหลานไปเล่นน้ำที่หาดสมิลานะคะจังหวัดสงขลาค่ะแล้วปรากฏว่าเนี่ยค่ะ
น้องเปรี้ยวหวานวัยสิบขวบเล่นน้ำอยู่แล้วถูกคลื่นอยู่คลื่นมันก็แรงขึ้นมา
แล้วก็ซัดน้องจมหายไปตอนนั้นทั้งไลฟ์การ์ดทั้งเจ้าหน้าที่ชายฝั่งลงไปช่วยตามหาร่างน้อง
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดนายหนึ่งเสียชีวิตด้วยจากเหตุการณ์ครั้งนี้

จริงๆทำใจเผื่อไว้บ้างแล้วนะ บ้างตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่นาทีที่เห็นร่างลูกขึ้นมา คุณแม่กรี๊ดเลยนะคะ แล้วก็วิ่งกรูเข้ามาเพื่อจะมาหาร่างของลูกสาวอะ แล้วก็ร้องไห้จนเป็นลมลงไปเลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หาดชะลาทัศน์นะคะที่แหลมสมิลาค่ะ
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนี่คือเหตุการณ์ช่วงเช้าที่เจอร่างของน้องเปรี้ยวหวานแล้ว
แต่เมื่อวานนี้ค่ะหากันเท่าไหร่ช่วงเย็นเนาะ
หากันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทั้งเจ้าหน้าที่ชายฝั่งทั้งไลฟ์การ์ด
จนกระทั่งนายสถาพรมิ่งสุกอะค่ะ
หนึ่งในไลฟ์การ์ดที่ลงไปช่วยหาร่างของน้องเปรี้ยวหวานนะคะ
ถูกคลื่นซัดจมน้ำหมดสติเหมือนกัน
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเศร้าซ้ำสองส่งท้ายปีจริงเลยนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้หลังจากที่มีเหตุการณ์ที่คุณสถาพรถูกคลื่นซัดจนจมน้ำ
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องหยุดการปฏิบัติภารกิจชั่วคราว
เพราะว่าคลื่นลมมันค่อนข้างแรงมากเกรงว่าจะเป็นอันตรายซ้ำไปอีกนะคะ
อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะหยุดภารกิจแล้วแต่คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ยังนั่งรออยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลยเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนน้ำไม่อาบคือกินไม่ได้นอนไม่หลับอะค่ะ
คุณแม่อยู่ชายฝั่งตรงนั้นอย่างใจจดใจจ่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทำได้เพียงแค่ให้กำลังใจ
หาที่พักชั่วคราวให้นะคะก็เขาบอกว่าครอบครัวนี้คือมาจากจังหวัดยาลาค่ะ

สุดค่ะได้แต่ร่างน้องกลับนะ เนี่ยอันนี้คือล่าสุดมาห้าชั่วโมงที่แล้วนะคะที่เจอร่างน้องแล้วแต่ก่อนหน้านั้นน่ะในช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงสุญญากาศที่ยังหาร่างน้องไม่เจอนี่ค่ะมันบีบหัวใจแม่รู้ไหม แม่ฉีดยามาแล้วแม่ขอหมอกลับ ไม่มีแล้วเฟซเปรี้ยวหวานลูกแม่ เหลือแต่ความทรงจำเนี่ยค่ะอุ้ยหลายคนเข้ามาดูคือมันบีบหัวใจจริงๆอะปีใหม่มันควรจะมีแต่สิ่งดีๆมันควรจะมีแต่การ

เช้าอะค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่เห็นไหมคุณแม่อยู่ชุดเดิม แม่ไม่ไปไหนเลย แม่ไม่ออกห่างจากชายหาดนี้เลย แม่นั่งอยู่ชุดเดิม จุดเดียวกับที่น้องถูกคลื่นซัดหายตัวไป
แล้วแม่ที่เห็นชี้มือเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนมีเห็นวัตถุอะไรสีเข้ม
ถูกคลื่นซัดใกล้เข้ามาที่ชายฝั่ง

เขาก็รู้สึกว่าแบบต้องใช่แหละต้องใช่ร่างน้องแน่
ก็ห้ามแม่ไว้ก่อนแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พากันเข้าไปดู
ลงไปในน้ำแล้วก็เดินไปลุยน้ำไปนะคะ
เข้าไปใกล้จนแน่ใจแล้วว่าคือร่างของน้องจริงค่ะ
ก็เลยอุ้มร่างน้องขึ้นจากน้ำแล้วก็พากลับขึ้นมาบนฝั่ง
กลับมาหาคุณแม่นะคะ นี่ค่ะ
และเนี่ยวินาทีที่นำขึ้นฝั่งได้คุณพ่อก่อนเลยที่วิ่งกรูมาอย่างนี้ค่ะ

คือทุกคนต้องพยายามกันไว้เพราะกลัวว่าคุณพ่อคุณแม่
จะเป็นลมหมดสติกันไปแต่สุดท้ายก็เป็นลมหมดสติลงไปจริงนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริง
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้รับปีใหม่นะคะ
และต้องขอสะดุดีแล้วก็แสดงความเสียใจอีกเช่นเดียวกัน
กับครอบครัวของคุณสถาพรมิ่งสุกไลฟ์การ์ดที่ลงไป
เพื่อที่จะช่วยชีวิตน้องแต่สุดท้ายแล้ว
เขาเองก็ต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกันนะคะ